ไปเลยหน่วยงานนี้ใครจะเป็นรูปแบบเป็นคณะกรรมการหรือว่าใครเป็นคนรับผิดชอบที่จะ

แต่ว่าเราขยายให้ให้ทุกหน่วยงานให้เข้ามา
จะได้มีการรายงานทุกตลอด
ว่าเราจะได้รับทราบว่าข่าว น้ำในเขื่อนมีเป็นยังไง

ถ้าลองเป็นประธานเอง
ชาติก็ผมเป็นประธานเอง ครับ
งบประมาณก็ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรที่ต้องงบประมาณ นะก็
แต่ว่าจะจัดห้องหมอหลุมให้ทำให้คนได้เข้ามาเพื่อที่จะ รวบรวม ว่าน้ำในประเทศเราเป็นยังไง
ทางเหนือทางใต้ทางตะวันออกตะวันตกก็เป็นยังไงน้ำจะไหลมายังไง
เพื่อที่จะป้องกัน น้ำท่วมและน้ำแล้ง ก็ตั้งที่ที่สตสช.
แล้วแต่ว่าก็กำลังจะได้ ได้งบประมาณสร้างใหม่นะครับ

ไม่มี ไม่ไม่ไม่ ทางคุณพิเชษเองก็
ไม่มี อ่าเรียบร้อย ไม่มีไม่มีไม่มีครับ คุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ได้คุยไหมคะหรือว่ามันไม่มีอะไร ท่านท่านรองจะมีประชุมพรรคก่อนเตรียมตัวรับมือศึกอภิปรายไหมคะ อาจจะต้อง ไม่ต้องต้อง
เป็นเรื่องของท่านนายกท่านนะท่านนายกท่านจะตอบของท่านเอง อาจจะต้อง
กำชับในส่วนของ ไม่ต้องกำชับไม่ต้อง

อะไรที่มันเกินเลยไปก็ต้องรับผิดชอบ
เอง นะ ตอนนี้มีการเอ่อเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ มันก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยว
ก็กำลังแก้ปัญหาน้ำท่วมกันอยู่นะ
อะไรต่างๆยังยุ่งวุ่นวุ่นวายกันอยู่
ก็เดี๋ยวก็ ก็ ค่อยคุยกันอีกทีนะ
ยังยังยังไม่ก็ก็ไว้ก่อน
คุยกันก่อน ว่าจะแก้เรื่องไหนเพราะว่าต้องต้องถามประชาชนด้วย
ประชาชนเป็นคนลงมติใช่ไหม ถ้าถามถามถึงกรณีเรื่องประเด็นคุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสนิดนึงที่โดนสื่อต่างประเทศ

เองอะนะ ไม่ ไม่แต่แต่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อ ภาพลักษณ์ไหมคะเพราะว่ายาเสพติดคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ต่อสู้กันอยู่แต่มันก็ มันเรื่องเก่าเรื่องเก่าเรื่องเก่า
แถลงข่าว เรื่องการ ที่ข้อมีการออกมาชี้ ว่าเรื่องนี้เป็น
จะกระทบภาพลักษณ์ต่อครมครับจะกระทบภาพ
ไม่หรอก คือตรงนี้ในทางกฎหมายถือว่ามันสิ้นมันสิ้นสุดไปแล้วใช่ไหมคะมันไม่เกี่ยวกับประเทศไทยแล้วใช่ไหม ไม่เกี่ยว

งั้นเขาปล่อยมันแล้ว ใช่ไหม มองไหมคะว่าเรื่องนี้มันคือที่กำลังกระทบต่อภาพลักษณ์เป็นการดิสเครดิตภาพลักษณ์รัฐบาลอย่างไร จากฝ่ายการเมืองก็แล้วแต่